คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตคุณชูวิทย์เนี่ยช่วงนี้ก็ฟิตนะฮะ
ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ว่ายน้ำครับ
แล้วก็หันมาบอกในกล้องบอกว่านี่ครับเราจะต้องอึด
ความอึดคืองานนี้อึดกับเรื่องอะไร

เพราะว่าวันนี้เขาจะมีการแฉเพิ่มนะ
เกี่ยวกับเรื่องของทุนจีนสีเทานะครับ
ความอึดคืองานนี้
ความอึดของหัวใจ
ทุกครั้งที่ผมเปิดเผยความจริงสีเทาให้กับสังคม
ย่อมมีผู้เสียผลประโยชน์อยู่เสมอ
ผู้ร้ายทำผิดร้อยครั้ง
และหลุดลอดไปได้ทุกครั้ง
แต่คนที่แฉความจริงอย่างผม
ต้องการชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น

นี่แหละฮะความอึดของหัวใจ
ก็เหมือนผมอึดในการว่ายน้ำแบบนี้ล่ะคุณ
ผู้ร้ายทำผิดร้อยครั้งและหลุดรอดไปได้ทุกครั้ง

โพสต์คลิปนี้มา ยี่สิบสาม ชั่วโมงก่อนนะฮะ

คนเข้าไปดูห้าหมื่นกว่า

นี่ช่วงนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
ก็เดินหน้าในการแฉความจริง

จะมีใครเกี่ยวใครโยงอีกนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกเดี๋ยววันนี้ได้เปิดเผยกันแน่นะครับ

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตพร้อมด้วยทนายกระดูกเหล็ก

เดินทางไปร่วมพิธีเททองหล่อองค์เสด็จเจ้าปู่เท้าพญายมราช
รุ่นเปิดทรัพย์เบิกชีวิตณวัดชัยสิทธาวาส

คุณถ้าไปวัดนี้ต้องไปไหว้เท้าพญายม

แล้วก็คุณชูวิทย์ก็เป็นฝั่งของประธานฝั่งคารวาสนะ
ประชาชนสายบุญสายมูก็มาร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
ซึ่งก่อนจะเริ่มเขาบอกโอ้โหเกิดปรากฏการณ์ฝนตกหนักเท
กระหน่ำลงมาแบบมืดฟ้ามัวดิน
แต่พอถึงเวลาตามเลิกงามยามดีเพื่อประกอบพิธีบวงสวง
ฝนหยุดตกทันทีฟ้าเปิดสว่างอย่างน่าอัศจรรย์นะฮะ
หลังเสร็จพิธีคุณชูวิทย์เปิดใจกับนักข่าว
บอกว่ามาร่วมพิธีนี้เพื่อร่วมทำบุญปัดเป่า

เพราะช่วงนี้ชีวิตมีมารฮะแต่จะเป็นมารประเภทใดก็ไม่หวั่น
เพราะเห็นมีแต่มารขี้ขู่คุณ
ซึ่งไม่รู้จะขู่ทำไมเพราะไม่ได้กลัวนะฮะ
ดังนั้นหากมารมีปากก็ควรจะเก็บไว้กินข้าว

คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยนะฮะวันนี้คือเมื่อวานวันจันทร์
เอาวันนี้วันนี้เลยวันนี้วันจันทร์เนี่ยนะฮะ
เปิดเผยหลักฐานเด็ดเกี่ยวกับทุนจีนสีเทา
แต่เรื่องนี้จะไม่มีการแถลงข่าวนะ
แต่จะเปิดเผยในรูปแบบอย่างไรนั้น
ทุกคนอดใจรอกันหน่อยฮะ
จะเอารูปให้ดูรูปหนึ่ง
แล้วจะเข้าใจอะไรมากขึ้น
ในเฟซบุ๊ค ชูวิทย์
เดี๋ยวนี้อะไรมันก็โซเชียลมันง่ายกว่า
การจับตาขั้นตอนต่างในกระบวนการยุติธรรมนั้น
ขอบอกว่าผมมีข้อมูลวงใน
เพราะจำนวนมากที่จะมาอัปเดตให้ดูตลอด
ว่าไปถึงขั้นตอนไหนขั้นตอนไหนไม่พลาดหรอกครับงานนี้

ดังนั้นวันนี้ต้องจับตามองส่วนนี้เท้าพญายมนะ
เมื่อวานคุณชูวิทย์ก็ร่วมพิธีทุกขั้นตอน
ศักระจุดทูปบวงสวงสวดมนต์ปะโตเมตัง
ประชีวนังสุขโตจุติจิตติเมตะ
นิพพานังสุขโตจุตินี่คุณคือคาถาบูชาพญายม
ลูกขอบารมีแห่งท่านพ่อพญายมช่วยปราบมารหน่อย
เพราะคุณชูวิทย์บอกโอ้ช่วงนี้มารเยอะ

เพื่อสร้างความดีสะสมบุญทานทำความดีต่อไป
ช่วงนี้หลายคนนะคุณบูชาเท้าพญายม
หรือว่าพญามัจจุราชเทพเจ้าแห่งความตายนะฮะ

อย่างพระมฤตยูราชก็มีพระมัจจุราชก็มีนะครับ
ก็พอบูชาท่านท่านจะคุ้มครอง
ให้เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยสังขารที่ยังมีอยู่นะครับ

หลักฐานที่จะเอาผิดแก๊งทุนสีเทาหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องอีกนะครับ